คุณล่ะโหลดหรือยัง

สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
อ๋อมทุกครับใจพูดสวัสดิ์แค่
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจพูนสวัสดิ์ค่ะ ไออภิสดาเครือคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและปัตนากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง ค่ะโอ้ยตายแล้ววันนี้นะคะลูกๆ เราจะออกไปล้านลานะคะ เลิศมากเลยวันนี้อยากเที่ยวมาก ค่ะ
บ้านล้านลาของเรา มันชอบมันปลื้มปริ่มมากๆเลยเพราะมันรู้สึกว่า
และที่สำคัญวันศุกร์แบบนี้
ปล่อยพลัง ใช่ไหม โอ้โห

อยู่กาญจนบุรีชี้เมื่อกี้ชี้อันไหน

ไม่มีแม่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันทำได้นะ

เหมือนมาก เหมือนเหมือน

โอ้โหรอเลย ไม่เป็นปัญหาหรอกเพราะเงินอยู่กับแม่นะ

ลูกคนนี้เขาไม่ว่าแม่เป็นช้างแม่จะพาเขาไป

แล้วเนี่ยคุณผู้ชมที่ดูอยู่ที่บ้านเนี่ยบางทีก็

ซื้อเครื่องสำอางไป นี่ไงนี่ไง

ไม่ใช่ แม่เป็นมด อะอย่างนั้นคุณ
ลูกสองคนนี้นะคะไม่อยากจะสื่อสารด้วยเลย

คุณแม่จะบอกเคล็ดลับดีให้นะคะ

เที่ยวอย่างไรไม่เกินงบข้อแรกค่ะ
หนึ่งทำรายจ่ายเอาไว้ตลอดทริป
ยังไง ยังไง มันก็คือการวางแผนไงลูก

ตั้งงบเอาไว้ที่พักประมาณเท่าไหร่กินประมาณเท่าไ

อ๋ออันนี้อันนี้เป็นเหรัญญิกอย่างเงี้ย สมมติเอามาเลย
เอาไว้ อุ้ยไม่ใช่ เก็บนางเก็บเข้ากระเป๋าตัวเอง
ต้องเลือกคนที่เขาเก็บบินนะคะ

ห้ามใช้หรือไม่ควรจะติดบัตรเครดิตไปด้วย

เพราะว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการประหยัดเงินเวลาเที่ยว
เพราะเวลาที่เราพกแล้วก็ใช้บัตรเครดิตเนี่ยเราจะขาดสติไง

เราจะเอาเงินในอนาคตมาใช้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้สุดได้
แล้วก็เผลอใช้ไปโดยไม่รู้ตัวขาดการวางแผนการใช้จ่าย

ใช่พอหุนหันพันแล่นไม่รอบครอบนะ
คุณตายลูกขาเงินหมดค่ะ
ใช่พอถึงเวลาที่ต้องยอดบินต้องจ่าย
ลับข้อที่สามอันนี้คุณแม่ชอบมาก

เพราะบางทีเราไปถึงที่พักแล้วออกไปทานข้าวที่ต่างเนี่ย
เราก็เลือกเลยหาร้านที่เราจะไปสังสรรค์เนี่ยนะ
แต่ว่าถ้าเกิดไปแล้วผู้ตายงบเราน้อย

อุ้ยชอบอันนี้อันนี้ดีมากเลย
อันนี้เป็นสามเคล็ดลับนะคะที่จะทำให้การท่องเที่ยวของแม่บ้านสายเที่ยวอย่างพวกเรา
เพลิดเพลินไม่ได้แล้วไปได้แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปลิสต์รายจ่ายกันก่อนไหม
ในการเที่ยวเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาโมให้ฟัง
แล้วก็จะมาพาไปเที่ยวแบบจิตอาสาวันนี้จะเป็นยังไง

อาสาแม่จริง